คนทำกิจกรรมงานบุญตั้งแต่ช่วงเช้านะครับทำบุญตักบาท
ช่วงค่ำๆแบบนี้ก็ออกไปเวียนเทียนครับและหนึ่งในสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร
คือที่วัดสะเกดนะครับมีประชาชนจำนวนมากไปเวียนเทียนรอบภูเขาทอง
บรรยากาศช่วงค่ำๆแบบนี้เป็นอย่างไรเราไปติดตามสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกัน
กับคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธรายงานสดจากวัดสระเกตครับ
ในเวลานี้พระสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา
เนื่องในวันมาคบูชาณพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะคะ
และกำลังนำพุทธศาสนิกชนขึ้นไปเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุ รอบพระบรมบรรพตนะคะ
และขณะเดียวกันค่ะก็มีพุทธศาสนิกชนที่ไม่สะดวกจะขึ้นไป
ก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถด้วยค่ะ
บรรยากาศหน้าวัดสะเกดขณะนี้เริ่มคึกคักนะคะ
มีพ่อค้าแม่ค้านำดอกไม้ทูบเทียนจัดชุดมาจำหน่ายหลากหลายแบบ
ในราคาชุดละยี่สิบบาทและมีชุดโคมเทียนสี่สิบบาท
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาวัดค่ะ และนับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอธิษฐานจิตเพื่อความมั่นคงแห่ง
สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเองค่ะ

เห็นเพื่อนๆก็เคยมาขอเรื่องความรักเหมือนกัน

ก็อยากจะเชิญชวนให้ทั้งวัยรุ่นแล้วก็คนทั่วไปนะคะ

เพราะว่าเป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยค่ะ

แล้วก็วันนี้เป็นวันมาครับบูชาก็เลยอยากมาค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
อธิษฐานให้กับครอบครัวด้วยจะได้เจอสิ่งที่ดีๆอะค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงของพุทธศาสนิกชนนะคะ
ที่ตั้งใจจะมาเวียนเทียนเนื่องในวันมาคบูชา
ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ซึ่งหลายคนไม่สะดวกที่จะมาในช่วงเวลากลางคืน
ก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเวลากลางวัน
เพื่อที่จะได้ร่วมพิธีสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ
ซึ่งทางวัดสะเกดราชวรมหาวิหารแห่งนี้
ก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นทุกปี
และในทุกๆโอกาสสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เราจะได้เห็นบรรยากาศของวัดสะเกตราชวรราชวรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ
ว่ามีความสวยสดงดงามเพียงใด
โดยเฉพาะในเวลายามค่ำคืนนะคะ
ที่จะสามารถมองเห็นภูเขาทองหรือว่าพระบรมบรรพฤษ
ซึ่งจะประดับประดาไฟงดงามนะคะ
ทำให้เราได้เห็นความสวยงามในเวลานี้
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษ
ได้เข้าไปสักการะเวลาสี่ทุ่ม
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงของการขยายระยะเวลา

จะเปิดให้ขึ้นไปเพียงแค่เวลา สิบแปดนาฬิกา
เท่านั้นทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันพระใหญ่นะคะ
นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศอันสวยงามของบริเวณทางเข้าวัดสระเกศค่ะ
ซึ่งเราก็จะมองเห็นยอดบรมบรรพตที่สวยงามได้มากทีเดียวค่ะ
วัดสะเกดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโทซึ่งอยู่กลางเมืองนะคะ
และมีพุทธศาสนิกชนนิยมมาทำบุญที่นี่
เนื่องจากว่ามีกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่อเนื่อง
และทางวัดนั้นจะมีการเผยแพร่กิจกรรมต่าง
เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลอย่างทันท่วงทีด้วย
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของวันมาคบูชาค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดสะเกตราชวรมหาวิหารค่ะ

นั่นก็คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ที่วัดสะเกดกรุงเทพมหานครนะครับ